ฝนตกถนนลื่นขับรถกันด้วยความระมัดระวังนะครับ
รถขนขยะคันนี้หนักต้องห้าตันคุณผู้ชมมาค่อนข้างจะแรง
สุดท้ายถนนมันลื่นก็เลยเสียหลักพลิกคว่ำแบบนี้ครับ
นี่ฮะโอ้แล้วไปชนกำแพงวัดด้วยนี่พังเลยนะครับ
เป็นรถขยะนะครับรถหกล้อพลิกคว่ำแล้วมีคนเจ็บด้วย
รายด้วยกันก็เป็นทั้งคนขับแล้วก็พนักงานที่มากับรถ
มีแผลถลอกตามร่างกายครับนะมีเจ็บที่ชายโครงไปสองราย
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าวัดพอดีครับวัดปากป่าครับ
รถขวางอยู่หนึ่งเลนช่องทางด้านซ้าย
สภาพก็อย่างที่เห็นครับพลิกตะแคงอยู่แล้วก็

พังราบไปเลยแต่ซุ้มประตูวัดยังคงตั้งอยู่ได้
ทีนี้คนขับคือนายชิงชัยบอกว่าผมมาขับรถมา
ขับรถเก็บขยะให้กับอบตตาศิษย์ที่ปลวกแดง
ก็กำลังจะมุ่งหน้าไปยังแยกมังคุด
เข้ากับถนนหนองตะพานมาบขา
นำขยะจะไปทิ้งนะฮะจำนวนห้าตันจะเอาไปทิ้งที่บ่อขยะ
ช่วงที่ขับรถมาฝนมันตกครับ
ลื่นเนอะนะมาแล้วก็มีรถพ่วงจอดอยู่ข้างหน้า

อยู่ด้วยความรถหนักมันก็สะบัดครับคุมไม่ได้

สำรวจความเสียหายแล้วก็เดี๋ยวมีการดำเนินการตามกฎหมายแล้วก็ชดใช้ค่าเสียหายให้กับในส่วนของวัดเขาต่อไปเพราะว่ากำแพงวัดเขาก็พัง